คราวนี้นี่อื้อหือ ด้อมส้ม ต่อแถวยาวเลยค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ไม่มีคุณพิธาอ่า ทำไม คุณพิธา ไปไหน จะเจอพิธาเหรอ
แต่ที่ต่อแถวยาวเพราะว่ารีบมาที่ร้านทองร้านนี้
เพราะอะไรรู้ไหมร้านทองนี้
เขามีอะไรที่ทำให้คนไปต่อแถวยาว
นี่แหละ ใช่ แล้ว จริงหัว ใส หัว ใสจริงๆ อ๋อ เออ เข้า กระแสเลยเนาะ
แล้วพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเชื่อไหมพอหลังจากทำคลิปนี้นะ
ทำเป็นจี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นโลโก้ก้าวไกล
พอโพสต์ลงติ๊กต๊อกเท่านั้นแหละโอ้โหยอดจอง
คิวมาแบบถล่มทลายจริงจริงค่ะครับคือตอนนี้นะ
คนเข้าคิวรออีกเพียบเลยอะนี่แล้วมาดูราคากันหน่อยค่ะ
นี่เขามีแบบหลายแบบแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่า
อ้าวก็นี่ไงขอสั่งซื้อสักหนึ่งได้ไหม
ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ย จองเต็มหมดจ้ะ เอาเหรอ คือคือ อ่า
พี่เนี่ยตังค์น้อยสมมุติว่าพี่อยากได้แบบครึ่งกะหลึงมีไหม?อะ
ใช่ถ้าเกิดว่าตังค์น้อย สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ได้ไปแล้ว
ครึ่งสลึงที่พี่เบิร์ตอยากได้อะ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
หลึงหนึ่งหลึงหนึ่งแปดพันแปดร้อย
บอกไงมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของทอง
ครึ่งกรัมได้ไหม มีเลข เออ ดอม

นี่ค่ะผู้จัดการห้างทองบอกแบบนี้
คือด้วยความที่ก็เป็นชาวด้อมส้ม

ถ้าด้อมส้มเขาบอกว่าของมันต้องมี
อ่าก็นี่แหละเลยอยากแสดงจุดยืนผ่านทางจี้ทองแบบนี้ค่ะ
เลยมีการทำจี้ทองรูปโลโก้ของพักออกมาขาย
แล้วหลังจากทำแค่อันแรกนะถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียล
คนติดต่อมาแบบโอ้โหตอนนี้คิดดูสิ
ทำจะไม่ทันแล้วอะยอดสั่งจองมาสามร้อยชิ้นแล้วอะค่ะอ่า
และที่สำคัญเนี่ยมันมีต้องแตกลายผลิตเป็นอย่างอื่นแล้วนะ นอกจากจี้ ต่างหู ต่างหู เออ นี่อะไรอ๋อ
บางคนอยากได้เข็มกลาดร้านเลยบอกว่าใจเย็นแป๊บนึง
ตอนนี้กำลังให้ช่างออกแบบแล้วก็ขึ้นชิ้นงานเป็นตัวอย่าง
แล้วราคาจะพุ่งจะดีดจะแพงไหมตามน้ำหนักทองเลย
แล้วตอนที่นักข่าวคุยนะคุยกับผู้จัดการห้างทอง
ปรากฏว่ามีว่าที่สสพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล
นี่ค่ะ นายทวิวงศ์โตทวิวงศ์ มาถึงปั๊บจะซื้อจี้ทองโลโก้พักหนึ่งสลึง นี่ไงพอบอกว่าผมพอผมรู้ว่าร้านนี้นะ เอาผ่านมาพอดีเหรอ อืม ครับ
ดิฉันยังไม่ได้บอกชื่อบอกชื่อร้านใช่ไหมห้างทองเพชรไทยอยู่ที่อำเภอเสนาที่อยุธยาค่ะคุณผู้ชม
ก็รีบมาที่ร้านเลยจะมาขอบคุณจะซื้อเก็บไว้จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยด้วยค่ะ อืม
ร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาเนี่ยได้ทำเป็นจี้ของโลโก้พรรคก้าวไกลนะครับ
ผมก็รีบหาเลยครับว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับก็เลยรีบติดต่อมาเลยครับ เพื่อบอกว่าจะขอเข้ามาขอบคุณนะครับ
แล้วก็ขอเข้ามาเอ่อเพื่อซื้อไว้เป็นที่ระลึกนะครับ โดยที่ทางร้านเนี่ยก็บอกกับเราว่า เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของพี่น้องประชาชนที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในวินาทีประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับ
เขาถามกันมาเยอะน้ำแข็งพูดชื่อร้านอีกทีดิเนี่ยคุณผู้ชมถามมา
ร้านนี้นะคะเผื่อที่จะติดต่อไปห้างทองเพชรไทยอยู่ที่อำเภอเสนาที่พระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
จากกฎหมายพักการเมืองอะไรก็ใครสามารถเอาไปทำก็เอาไปทำได้
ผมขอทำโลโก้เป็นจี้โลโก้พรรคการเมืองพรรคการเมืองให้ดอมหน่อยครับดอมเดี๋ยวผมจะให้วันเกิดฮะ ครับครับ ครึ่งกรัมนะ
การเมืองหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งรูปไปครับ